ส่วนเรื่องข่าวสารวันนี้ที่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องของอาชีพเสริม
ที่ใครหลายคนก็กำลังมองหาอยู่

ที่จังหวัดนครราชศรีมาเป็นชาวบ้านอำเภอพิมายนะครับ
เขายึดอาชีพนี้ครับการเก็บเกษรดอกบัวหลวง

ชาวบ้านที่บ้านคงน้อยตะบนกระชอนอำเภอพิมายนะครับ
จังหวัดนครราชศรีมาเขาชักชวนกัน
ไปไปกันเลยพวกเราเอาเรือท้องแบนไปเก็บดอกบัวหลวง
เก็บมาแล้วก็แกะเอาเกษรเอาไปขาย

ใช่เขาไปเก็บกันที่บริเวณคลองน้ำสาธารณะในหมู่บ้านนะครับ
ก็เกษรของดอกบัวหลวงที่ได้ทั้งหมดนะครับ
นำมาตากแดดก่อนมาตากแดดให้มันแห้งสนิทนะครับ
สักหนึ่งถึงสองแดดก็จะใช้ได้
ทุกวันนี้ก็มีพ่อค้ามารับซื้อแบบไม่มีอั้นเลยทีเดียว
มีมาเท่าไหร่ก็ซื้อหมดเลยนะครับ
เพราะว่าเกษรดอกบัวหลวงเนี่ยนิยมนำไปปรุงเป็นยาหอม
ยาชูกำลังมีสรรพคุณหลายอย่างเลยทีเดียวที่เป็นประโยชน์นะครับ
นอกจากนี้ยังนำไปทำชาไปทำชาได้อีกด้วยนะ

เขาบอกว่ามีรสชาติดีแล้วก็มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ
ชาวบ้านเขาก็นำเกษรดอกบัวหลวงเนี่ยนะครับ
ไปขายราคากิโลกรัมละสามร้อยบาท
ป้าเขาบอกว่าทำให้มีรายได้แต่ละเดือนนะครับ
อยู่ที่เดือนละหมื่นห้าถึงหมื่นแปดต่อเดือนนะ

ประมาณนี้ครับก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีนะครับ

อีกทั้งยังบอกเลยนะว่าช่วงนี้ลูกค้าเข้ามาสั่งจองเกษรดอกบัวหลวงเนี่ย

นั่นทำให้มีออเดอร์แน่นอนแบบนี้

เพียงแค่ไปเก็บมาเก็บมาแล้วก็ไปตากแห้ง

มีมาแนะนำแบบนี้ในทุกเช้าแหละครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะนอกจากได้เห็นเรื่องของการสร้างอาชีพแล้ว
ได้เห็นว่าเกษรดอกบัวหลวงเนี่ย
ไปทำอะไรได้อีกมีประโยชน์ด้วยนะคะแล้วก็เป็นสมุนไพรด้วย
ทำยาได้ด้วยโอ้โหแล้วก็เป็นรายได้ที่ได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ